วานนี้ค่ะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะหมอลำเสียงพริ้ว นิว มุกดามุกดา
เจ้าตัวค่ะประสบอุบัติเหตุรถยนต์ค่ะเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พิธีชาปนกิจศพค่ะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมง
ครอบครัวค่ะได้เคลื่อนศพของคุณนิวมุกดาไปยังบ้านคำนางโอก
อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีฌาปนกิจศพค่ะ
ผู้ที่ถือรูปนะคะคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆก็คือภรรยาของคุณนิวนั่นเอง
คุณใบไผ่ปรายา ตลอดพิธีเนี่ยเธอร่ำไห้ค่ะปริมจะขาดใจเลยคุณผู้ชม
เพราะไม่สามารถทำใจกับการจากไปของหัวหน้าครอบครัวได้
และที่สะเทือนใจมากๆที่สุดก็คือคุณนิวเนี่ยยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกชายคนที่สอง
ที่เพิ่งคลอดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเลย จึงไม่สามารถทำใจยอมรับกับการจากไปในครั้งนี้ได้ค่ะ
จากครอบครัวแล้วค่ะก็ยังมีเพื่อนศิลปินหมอลำจากวงคำผุนร่วมมิตรค่ะ
มาร่วมส่งดวงวิญญาณของพระเอกคณะเป็นครั้งสุดท้าย รวมถึงแฟนเพลงกว่า ห้าร้อย ชีวิตค่ะ
ต่างก็รู้สึกเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่า เสียใจแล้วก็ เสียดายจริงๆเอิ้น ว่าคน เข้าใจ เขา
บุคคลที่กำลังสร้างครอบครัวกำลังจะไปได้ดีในหน้าที่การงาน
ต้องมาด่วนจากไปในวัยอันที่มันไม่ควรนะคะ
ด้านคุณอ้นแคนเขียวค่ะตัวแทนศิลปินเผยว่า
วันนี้ค่ะตั้งใจจัดคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้เพื่อเป็นทุนการศึกษาของลูกทั้งสองของนิวมุกดา
เริ่มเวลาบ่ายสองโมงค่ะจนถึงเวลาเที่ยงคืนและมีการถ่ายทอดสด
เพื่อให้แฟนคลับของนิวมุกดาได้ร่วมรับชมด้วย
รายได้ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ทีมงานจะมอบให้กับครอบครัวนิวมุกดาโดยทั้งหมดนะคะ
ไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีการรวบรวมรายได้นะคะ
ก็อยู่ในหลักเนี่ยแสนกว่าบาทแล้วนะคะ

อยู่อยู่ในหลักแสนนะครับหลายแสนแล้วนะครับ

ของของภรรยาของคุณนิวมุกดาเองนะครับ
เพื่อที่จะรวมยอดของพรุ่งนี้นะครับ

แฟนคลับนะครับแฟนเพลงหมอลำนะครับ

แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ

ให้กับครอบครัวของคุณนิวมุกดาทุกท่านครับ คนคนรักเยอะมากเลยนะ อืม ค่ะ แฟนเพลงหลายคนแบบว่า เสียใจมากๆเลยเพราะเป็นการจากไปแบบกระทันหันนะคะต้องขอ แสดงความเสียใจกับครอบ ค่ะ